เช้า
นะครับด้านหลังผมตอนนี้จะสังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวฮ่องกงเองรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เป็นจำนวนมากนะครับมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็
ชมความสวยงามนะครับของวิวหมู่ตึกในฝั่งฮ่องกงนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับอย่าง
ที่บอกก็คือเป็นที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะที่สุดในโลก
ในขณะที่กรุงเทพมหานครครับมีคนมาเที่ยวมากถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนครับก็ถือว่าเป็นที่สองนะครับรองจากฮ่องกงแห่งนี้
และแน่นอนนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเกาะฮ่องกงแห่งนี้ก็จะเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยนะครับอากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายครับ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
ต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสิบต้นนะครับ
สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ
แต่ว่าท้องฟ้าในช่วงกลางวันแดดอาจจะแรงหน่อย
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงกลางวันอาจจะต้องเตรียมเสื้อผ้าที่
ป้องกันความรุนแรงของแสงแดดด้วยนะครับ
ส่วนตอนกลางคืนก็จะมีลมเย็นพัดมา
อาจจะทำให้ความรู้สึกหนาวเนี่ยนะครับหนาวเยอะกว่าปกติครับ
หลังจากเห็นความสวยงามของเกาะฮ่องกงยามเช้าเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ที่นี่แห่งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเกาะที่มีความสวยงามของแสงไฟยามค่ำคืนที่หลายคนทั่วโลกนะครับ
ต่างที่จะมาชื่นชมกันโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างครับ

สังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับมีหลายจุดเลยทีเดียวนะครับที่มีการประดับประดาด้วยแสงไฟคริสต์มาสสวยงามอลังการเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะตอนกลางคืนครับมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินออกมาถ่ายรูปนะครับตามตึกต่างๆนะครับ
นะครับก็เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับที่ส่งผลต่อบริเวณประเทศแถบเอเชียฝั่งตะวันออกรวมถึงประเทศไทยของเราต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ที่ปีกตะวันออกของเอเชียนะครับ
แล้วก็ค่อยไล่ลงมาถึงบริเวณประเทศไทยของเรานะครับ
เป็นแบบนี้ไปจนถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ
หลังจาก ยี่สิบสอง ก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับ

ว่าจะมีลมหนาวมาเยี่ยมเยือนเมืองไทยของเราอีกมากน้อยแค่
ในไทยเองรวมไปถึงฮ่องกงแห่งนี้เอง
คงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ
ที่จะทำให้การท่องเที่ยวนั้นเต็มไปด้วยความสุขนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ